ฮาเฮกับลิเกรวมดาวสาวประเภทสอง
ชนะใจแม่ยกทั่วทั้งอ่างทอง
และข่าวสนุกๆจากทุกทิศทั่วเมืองไทย
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา
ความหรรษารอคุณที่หน้าจ